ยันเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นยันครอบจักรวาลด้วย

ทุกครั้งที่หลับฝันถึงพระแก่ๆองค์หนึ่ง

มีคนมาขอบูชาไปเป็นล้านล้านจริงเหรอ?

กรกฎาคมราศีไหนต้องระวังตัวเป็นพิเศษ

พบกันมูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม